ไปดูอีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าฮือฮามากชาวบ้านที่จังหวัดสุราธานี
ไปเจอกับกระทิงที่มันคิดว่าจะเป็นจ่าฝูงของวัวครับ
ดูกระทิงกันไปก่อน กระทิงฮะกระทิงมันลงมาจริง
มาพลางตัวอยู่กับฝูงวัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัวนี้คือกระทิงถูกไหม
นี่กระทิง แล้วอีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างกัน
วัว เออเป็นไงเป็นไง โมโม อีกตัวก็ทิ้ง เอ้า ไปอยู่ด้วยกันเลยนะ
ทิง ไม่รู้เหมือนกันเอาแต่มันมาปนเปรวมกันอยู่ที่เนี่ยครับคุณผู้ชมครับมันร้องอย่างนั้นเหรอกระทิงอะ ค่ะ
ที่บริเวณสวนปามของชาวบ้านช่องม้าเหลียวในพื้นที่หมู่สามตำบลพังการ
อำเภอพนมจังหวัดกาสุราธานีนะครับ
คุณรัตนาชัยสุขอุ่นเจ้าของวัวนะ
เขามีมีวัวอยู่หลายตัวที่นั่นนะแล้วเขาเป็นเจ้าของวัวด้วย
เขาเล่าว่ากระทิงตัวนี้มันมาวนเวียนอยู่ในพื้นที่เนี่ยมานานเป็นปีแล้วนะ
ปกติมันก็จะมามาไปไปมามาไปไปนั่นแหละแต่ล่าสุดตอนนี้มันมาแฝงตัว
อยู่ร่วมกับวัวที่เขาเลี้ยงเอาไว้เป็นสิบวันแล้ว
ถามว่าพฤติกรรมเป็นไงมันดุร้ายไหมมันจะไปควิดไปทำร้ายใครเขาหรือเปล่า

มันบอกไม่ดุร้าย บอกมาแบบนิ่งๆชิวๆมาแบบสันติ ทิ้งมาดีทิ้งมาดี มาดีๆมามาแบบประมาณว่า มาเป็นมิตรนะ จ้า มาแบบเป็นมิตร
แต่มันก็ป้วนเปี้ยนอยู่กับวัวที่พี่เขาเลี้ยงเอาไว้ไง ค่ะ
งานนี้ก็เลยต้องแจ้งไปยังเจ้าหน้าที่เพราะพี่คนที่เขาเลี้ยงวัวเขาก็ไม่กล้าลงไปไงเพราะกลัวกระทิงมันจะขวิดเอา
เขาไปแจ้งเจ้าหน้าที่ครับให้มาช่วยดูหน่อย
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาศกและเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ได้เข้ามาตรวจสอบ
คาดว่ากระทิงตัวนี้น่าจะลงมาจากป่าอุทยานแห่งชาติเขาศกนั่นแหละ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นกระทิงตัวนี้มีพฤติกรรมที่อยู่ใกล้กับคอกวัวของชาวบ้าน
เสมือนว่ามันอยากจะเป็นจ่าฝูง อยากจะเป็นจ่าฝูงของวัวคอกนี้
อยากจะเป็นจ่าฝูงต้องทำยังไง ทำไงคะ?
ฟอร์มต้องดีต้องเก็บสามแต้มบ่อยต้องชนะ

แต่สมัยก่อนเป็นเลี้ยวภูนะแต่ตอนนี้ล่วงลงมาแล้วเพราะไม่ชนะ

คุณนี่แหม ไปจนได้นะ

เอามาที่เรื่องของจ่าฝูงของเรื่องของกระทิงตัวนี้
คือลักษณะมันอยากเป็นจ่าฝูงเขาเขาว่าอย่างนั้นนะ
เจ้าหน้าที่เขาว่าแบบพฤติกรรมมันอาจจะเป็นลักษณะแบบนี้

ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รู้มันไปยังนะ
แต่เจ้าหน้าที่เขาเลยตั้งชื่อให้มันไปแล้วล่ะ

จะได้เรียกชื่อมันว่าเจ้าโทนผาแดง
โอ้โหโทนผาแดงชื่อผาแดง

มันเป็นรอเรือทอผาแดง

เออเอายังไงซะเดี๋ยวจะติดตามเฝ้าดูพฤติกรรมมันต่อไป ค่ะ
ว่ามันจะยังไงมันอยากจะเป็นจ่าฝูงต่อ
ก็ต้องมีฟอร์มที่ดีฟอร์มต่อไปที่ดีก็คือต้องชนะเรื่อย

ไม่ค่อยเกี่ยวกับกระทิงเท่าไหร่
ที่คุณเล่าเนี่ยเหมือนเราน่าจะคุยเรื่องอื่นกันมากกว่า
หวังว่าคุณผู้ชมคงจะเข้าใจณจุดนี้